ไปที่นครสวรรค์นครสวรรค์ตอนนี้รถยังสามารถเดินทางได้นะคุณ
เขาบอกว่าสภาพการจราจรยังไม่ติดขัดเท่าไหร่นัก
โดยเฉพาะตรงสะพานเดชาติวงศ์
ก็มีการจัดการจราจรเตรียมพร้อมแล้วนะฮะ
ดังนั้นเราไปสำรวจตรวจสอบตั้งแต่ช่วงเช้าจนกระทั่งช่วงสายเนี่ย

เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่ประจำจุดทางแยกต่าง

เขาบอกว่าถ้ารถมาเยอะจะปล่อยไฟเขียวนานกว่าปกติหน่อย

อันนี้เส้นของนครสวรรค์ถนนผนโยธินนะครับ

นี่เห็นไปเหนือแล้วดิฉันต่อที่ภาคอีสานเลยได้ไหม
ได้ฮะ มิตรภาพค่ะมุ่งสู่อีสาน

วิ่งได้สักประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ

เนินซับบอนเนินกลางดงตรงนี้

เพราะว่ามันเป็นช่วงที่รถต้องขึ้นเนินไงคะ

ปริมาณรถสู่ภาคอีสานน่าจะเยอะขึ้น
เออฝนยังไม่ตกก็รถยังไม่ติดมาก
ใช่ค่ะแต่เจ้าหน้าที่เขาก็เตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะ
ทางหลวงภูทรจังหวัดแล้วก็แขวงการทาง
เขาก็เตรียมพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ถ้ารถเยอะอาจจะเปิดจุดอื่นเพิ่มเติมด้วย

ไปดูเส้นสายตะวันออกกันบ้างฮะ
ไปตรวจสอบทางฝั่งฉะเชิงเซากับปลาจีนนะครับ
ตรงนี้ที่ถนนสายสามศูนย์สี่นะฮะทางต่างระดับเขาหินซ้อน
ตรงนี้เริ่มสะสมเพราะอะไรคุณเขามีการทำทาง

ทำให้รถที่เดินทางมาจากระยองชมบุรี
มาบรรจบกับเส้นทางที่เขาเดินทางมาจากฉะเชิงเซา
เบี่ยงออกคู่ขนานและอาจจะติดสะสมอยู่บ้าง

เพราะว่าเป็นเส้นทางที่มีการก่อสร้างนะครับ
ส่วนฝั่งทางด้านของอำเภอกบินบุรีนะฮะ
ถนนสายสามศูนย์สี่พนมสารคามมุ่งหน้าเข้านครราชศรีมานะครับ
ตรงนี้วันหยุดยาวเราก็ไปสำรวจตรวจสอบนะฮะ
มีประชาชนเริ่มทยอยเดินทางกันจำนวนมากแล้ว

ส่วนทางด้านบริเวณช่วงหน้าด่านเขาใหญ่ฝั่งเนินหอมคุณ
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่านักท่องเที่ยวเนี่ย
จะเดินทางขึ้นไปเที่ยวเขาใหญ่เยอะเหมือนกัน

แต่ว่าการจราจรแล้วมีรถมาต่อคิว

แต่คาดว่าช่วงบ่ายจะหนาตากว่านี้คุณ

เจ้าหน้าที่ของอุทยานเขาก็ต้องดูแลอย่างเต็มที่นะครับ
เจ้าหน้าที่ได้เตรียมพร้อมเปิดเส้นทางสองเส้นทางอำนวยความสะดวก
นักท่องเที่ยวกรณีใช้เส้นทางผ่าน
หรือว่าจะท่องเที่ยวเขาใหญ่ด้วยนะครับ